วันนี้ท่านววัชิระเมธีร่วมกับจังหวัดเชียงราย
หลังจากวิ่งในโครงการเก้าคนละเก้า
มาถึงจุดหมายปลายทางที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ซึ่งเป็นประเพณีอันดีงามของชาวล้านนาที่จัดให้ในวันนี้อย่างยิ่งใหญ่ครับ
พิธีใบสีสู่ขวัญนายอธิวราคงมาลัย

ประเพณีของชาวล้านนาที่ศูนย์วิปัสนาสากล
ไร่เชิญตะวันตำบลห้วยศักดิ์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศ

ถึงเส้นชัยเหนือสุดแดนสยาม
ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเมื่อวานนี้
งานนี้ท่านววชิระเมธีร่วมกับจังหวัดเชียงราย
นำโดยนายนรงศักดิ์โอสธนากร
ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
จัดบายศรีสุขวัญขึ้นเพื่อความเป็นสิริมงคล
และแสดงความขอบคุณที่ตูนและคณะ
ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจทำกิจกรรมดี
เพื่อประชาชนคนไทยทั้งประเทศเป็นผลสำเร็จ
ท่ามกลางบุคคลในวงการบันเทิงเช่น
คาราบาลและเหล่าศิลปินดารามาร่วมเป็นจำนวนมาก

ยังจัดช่างฟ้อนและการทำตุงเงินยาวกว่าหนึ่งกิโลเมตร
ตลอดเส้นทางที่ตูนและคณะเดินผ่าน
แสดงการต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่
นอกจากนี้ท่านววชิระเมธีพร้อมตัวแทนชาวจังหวัดเชียงราย
ยังได้มอบต้นดอกไม้เงินจำนวนหนึ่งล้านบาทให้กับตูน
และอีกหลายภาคส่วนได้ร่วมบริจาคสมทบโครงการ เก้า คนละ เก้า อีกกว่า ยี่สิบ ล้านบาท
อย่างไรก็ตามจำนวนเงินบริจาคปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท
สำหรับวันพรุ่งนี้กองทัพบกได้จัดเครื่องบินลำเลียงคาซ่า
เข้ารับตูนและคณะที่จังหวัดเชียงรายกลับกรุงเทพมหานคร
พัชรวรินทร์พัชรประภานันท์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน